เหลืออีก สิบสาม วันจะถึงวันลงคะแนนเลือกตั้งสสกันแล้วนะครับ

ไทยรัฐทีวีเราวิเคราะห์เจาะสนามเลือกตั้งสามร้อยห้าสิบเขตมาสองครั้งนะครับ
วันนี้เป็นการวิเคราะห์เจาะสนามเลือกตั้ง สามร้อยห้าสิบ เขตครั้งที่สาม
ย้ำว่าเฉพาะเขตเลือกตั้งสามร้อยห้าสิบเขตนะครับ
ไม่เกี่ยวกับปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งร้อยห้าสิบคน
การวิเคราะห์เจาะสนามเลือกตั้งของไทยรัฐทีวีในครั้งนี้
แต่ละพักในแต่ละเขตแต่ละพื้นที่
จะได้คะแนนเสียงสสจากการประเมินและวิเคราะห์เท่าไหร่ติดตามพร้อมกันครับ พรรคเพื่อไทยรั้งอันดับหนึ่งเช่นเคย วิเคราะห์เจาะสนามครั้ง
ที่สามลดนิดหน่อยมาที่หนึ่งร้อยสี่สิบหกที่นั่ง มีโอกาสชนะสสเขตในพื้นที่ภาคอีสานภาคเหนือภาคกลาง
ส่วนสนามกทมสามสิบเขตแต้มลด
และก็เหมือนเดิมภาคใต้ทั้งห้าสิบเขต
เพื่อไทยยังไม่มีโอกาสชนะ
ขณะที่การประกาศไม่เอาลุงตู่ของประชาธิปัตย์
เป็นการส่งสัญญาณให้แฟนที่ยังลังเล

ได้แต้มเพิ่มที่จังหวัดแพร่และพิจิตร

ถือว่าเสียงยังรักษาที่มั่นไว้ได้
ส่วนภาคอีสานเหลือสองแต้ม

ในพื้นที่ภาคกลางได้แต้มหลายพื้นที่
เช่นชนบุรีชัยนาฏ

กำแพงเพชร ตาก นครสวรรค์

เช่นโคราชเลยอุบลราชธานี

มีสองแต้มคือปัตตานีและยาลา

สามารถดึงกลับมาได้คืนหกเขต

อยุธยาบางส่วนอ่างทอง
และที่เขตสามสุพรรณบุรี

แค่จังหวัดสุพรรณบุรีนครปฐม
ส่วนภาคเหนือได้หนึ่งแต้มที่พิจิตร

พรรครวมพลังประชาชาติไทยมีโอกาสสี่ที่นั่ง

นราธิวาสเขตสี่และชุมพรเขตสาม

มีโอกาสเฉพาะในพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้

หนึ่งเดียวที่จังหวัดชัยภูมิเขตสอง

และน่าตื่นตาตื่นใจทั่วไทย

แต่วิเคราะห์เจาะสนามเลือกตั้ง สามร้อยห้าสิบ เขต

แบบเขตของส้มหวานชนะในเขต